มาต่อที่ลมหมุนบ้างแล้วนี่เป็นลมหมุนขนาดใหญ่

ดูความรุนแรงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
โอ้โหทุกอย่างนี่ปลิวปลิวหมดเลยนะคะ

เมื่อคืนนี้ชาวพัทยาบอกตกใจหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ค่ะคือเป็นลมหมุนที่มันเคลื่อนตัวจากชายหาดพัทยากลาง
แล้วมันหมุนดูสิคุณพัดเอาอะไรไปบ้าง
ปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้าแบบนี้ค่ะ
อยู่ตรงหนองปลือที่บังละมุงชนบุรี
ดูคนข้ามถนนแทบจะปลิวเหมือนกันนะฮะ
ใช่แล้วเกิดอยู่แบบนี้สามนาทีนะคุณบุ๊คคุณขวัญ
ความแรงเนี่ยกิ่งไม้เมื่อกี้เห็นนะใบไม้พวกขยะเขยะทราย
แท่งเบรีเออร์พลาสติกมันปลิวหมดเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณบุ๊คคุณขวัญไปอยู่ตรงนี้นี่
ต้องวิ่งหลบไปอยู่ในที่ที่แบบปลอดภัยก่อนเลยนะ
ชาวบ้านก็บอกว่าหูย หน้าโรงพักใช่ไหม
ใช่ก็ตรงแล้วก็ตรงอนุสวรีกรมหลวงชุมพร
หน้าโรงพักษพเมืองพัทยาด้วยค่ะ
หลังจากนั้นนะฝนตกลงมาหนักเลยหนักเป็นชั่วโมงอะค่ะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ตรวจสอบนะมีอะไรเสียหายบ้าง
เขาบอกว่าทรัพย์สินของผู้ประกอบการพวกเตียงชายหาดเสียหาย
แต่นี่ยังดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต
แต่เมื่อคืนนี้ก็ตกใจค่ะรวมถึงผู้ประกอบการบาเบียที่อยู่แถวนั้นด้วยนะคะ
ทีนี้จากชนบุรีพาคุณผู้ชมไปดูที่สระบุรีหน่อย
ฝนก็ตกหนักต่อเนื่องหลายวันเหลือเกิน
ทำให้ริมตลิ่งแม่น้ำป่าศักดิ์ในพื้นที่หมู่สองที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนี่ย
เป็นอะไรอะดินสไลด์ค่ะ
ดินสไลด์พังยาวมาร้อยกว่าเมตรลึกห้าสิบเมตร
จุดตรงนี้มันเป็นทางโค้งของแม่น้ำป่าศักดิ์ด้วย
ทำให้น้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ก็เพิ่มขึ้นไหลผ่านมีปริมาณกัดซ้อ
คือกัดซ้อปุ๊บดินมันก็สไลด์
เมื่อกี้เห็นมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านใช่ไหม ใช่ฮะ ลงไปกี่คันฮะ
บอกว่าเป็นสิบคันนะ ใช่เป็นสิบคันเลย
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถนนสุดบรรทัศน์ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำป่าศักด
ซุดตัวไปห้าสิบกว่าเมตรไงคะมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านก็ไปด้วย
นอกจากนี้บ้านพักของตำรวจหมู่บ้านก็โดนน้ำกัดซ้อค่ะ
โอ้โหมันก็สไลด์บ้านก็โดนกัดซ้อสไลด์ตกลงไปในแม่น้ำป่าศักดิ์นะคะ
ข้าวของบางส่วนที่ยังไม่ตรงไปนะก็ต้องรีบเก็บขึ้นมานะฮะ
ก็เนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่ยังไม่ได้ ร่วงลงไปเนี่ยนะ
เขาก็ต้องรีบรีบเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเห็นบอกว่าเอามาได้สองคัน
ที่เหลือเนี่ยคงจะไปกับแม่น้ำป่าศักดิ์หมดแล้วอะค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีพนักงานโรงงาน
ที่เอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดทิ้งไว้เขาก็จะจอดเรียงกันนะคุณ
เป็นสิบสิบคันแล้วก็ขึ้นรถรับส่งไปทำงาน
บางทีมันก็จะมีรถบัสของโรงงานมารับพนักงานไปใช่ไหม
ดังนั้นตอนที่เกิดเหตุไม่มีคนอยู่
ไม่มีใครจะแบบคว้าฉวยเอามอเตอร์ไซค์ของตัวเองได้
พอมันคลืนแล้วมันคลืนไปหมดเลยค่ะ
พอดีเห็นรถมันนอนอยู่ผมก็เลย
ตอนที่ตอนที่ผมเห็น ประมาณสามคันในสองคันที่มันล่วงลงไป
ก่อนหน้าที่ผมจะไปดึงรถคันนี้มา
พอได้ช่วยขึ้นมาได้คันหนึ่งครับ
สระบุรีไปแล้วมาดูที่สุโขทัยกันหน่อย
สุโขทัยที่บอกว่าอ่วมอยู่แล้วก็น่าเป็นห่วง
มวลน้ำจากเขื่อนแม่มอกที่ ลำปางนี่ก็ไหลบ่าลงมา
ท่วมอำเภอศรีสำโรงแล้วก็ทุ่งทะเลหลวงนะคะ
กลายเป็นว่าไปท่วมในพื้นที่หมู่ห้าหมู่สิบสอง
ที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมือง
บ้านของชาวบ้านก็ถูกน้ำท่วม
คุณรู้ไหมน้ำมันสูงแบบมิดหัวสองคนต่อกันจะพ้นหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลยเพราะว่าสูงกว่าสามเมตรนะคะ
ชาวบ้านนี่กลายเป็นติดเกาะเลย

หลังก็อาหารก็ไม่ได้ตุนไว้น้ำดื่มก็ไม่ได้มี
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเดี๋ยวให้ดูแบบชัดนะคะ
คนที่ไปให้ความช่วยเหลือปกติเราจะเห็นเจ้าหน้าที่

ส้มนี้เจ้าหน้าที่หรือเปล่า

พระใส่ชูชีพเข้าไปช่วยชาวบ้าน
นี่แหละพระครูประหลัดสุวัฒนสาธุคุณ
ท่านเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลค่ะ
ต้องเอาเรือท้องแบนเอาข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือ
อันนี้เป็นโครงการสังคานุเคราะห์คลายทุกข์นะคะ
อุปถัมภ์เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์
เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
ราชวรมหาวิหารประธานคณะกรรมการ
ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถระสมาคม
นี่ดูสิคราวนี้นี่เป็นพระช่วยโยมค่ะ
ขึ้นบนบ้านเลย ขวัญและกำลังใจให้นะเนี่ย อืมฉันก็ ได้ จ้า มากมากเลยนะคะ
เลยเอง

ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไหว

มีถุงยังชีพของเจ้าพระคุณสมเด็จเนาะ
ช่วยก็มีข้าวสารห้าโล
มันแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลปลากระป๋อง
ดีใจไหมวันนี้พระอาจารย์มาเยี่ยมอะ
แล้วความเป็นอยู่ยังไงบ้างตอนนี้ลำบากไหม
มันก็บักหนูหน้างามมันเหรอ อ๋อ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดปพของกระทรวงมหาดไทย
สรุปออกมานะฮะยี่สิบหกกันยาถึงห้าตุลาคม
มีสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ถึง ยี่สิบแปด จังหวัด

ส่วนเรื่องของพยากรอากาศต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลย
จังหวัดยังเฝ้าระวังฝนถล่มต่อเนื่อง

เพราะว่าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างนะคุณนะ
ภาคกลางตอนบนก็มีร่องมรสุมนะครับ
ส่วนอีสานตอนล่างกับภาคกลางมีหย่อมฝนปกคลุมอยู่
แล้วก็ภาคใต้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทั้งอันดามันและอ่าวไทย
ทำให้แต่ละพื้นที่นะทั่วทั้งประเทศเลยคุณ
ฝนตกร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
กรุงเทพมหานครก็ไม่พ้นนะครับ
ดูสิรายงานข่าวแบบนี้ทั้งหมดมันก็เป็นผลพวงจาก
ธรรมชาติแล้วก็สิ่ง แวดล้อมคือทุกอย่างมันก็วนกลับมาที่มนุษย์ของเรา เนี่ยแหละ รักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลโลกของเราให้ดี ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ครับ เออ ใช่ฮะ ใช่ เราขึ้น Future Perfect ไว้เป็นตัวอักษรเมื่อสักครู่นี้อยากให้ เราสร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมร่วมกันนะครับ ใช่ค่ะ